คุณผู้ชมพร้อมที่จะไปเลือกตั้ง ยี่สิบสี่ มีนาคมนี้แล้วหรือยังคะ

เตรียมปากกาหรือยัง เตรียมแล้วเตรียมแล้ว
ไม่กาผิดด้วยแต่ต้องการให้ถูกศึกษาให้ถูกว่า
มีบัตรเลือกตั้งใบเดียว
คุณผู้ชมค่ะทีนี้มาดูความพร้อมของกรกตกันหน่อยนะคะ
วันนี้พาสื่อมวลชนลงพื้นที่ไปตรวจสอบไปเช็คความพร้อมนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตค่ะ
วันนี้นำสื่อมวลชนเข้าไปดูความพร้อมของ
อำนวยการและประสานการเลือกตั้งสส
ซึ่งอยู่บริเวณชั้นห้าของสำนักงานกรกต.
สาธิตขั้นตอนการทำงานในวันเลือกตั้ง
เช่นการลงคะแนนนับคะแนนการทักท้วง
หากเห็นว่าการนับคะแนนไม่ถูกต้อง
รวมถึงโชว์ระบบการรายงานผลการนับคะแนนอย่างไม่เป็นทางการ
ของทั้ง เก้าหมื่นสองพันสามร้อย หน่วยเลือกตั้งทั่วประเทศ

มั่นใจนะคะว่าหลังปิดหีบเนี่ย
จะทราบผลอย่างไม่เป็นทางการภายในหนึ่งชั่วโมง
แต่จะไม่นำผลอย่างไม่เป็นทางการ
เป็นภาพบรรยากาศโดยรวมของการหาเสียงช่วงนี้
ใช้คำว่า ลงพื้นที่ปฏิบัติราชการนะกกตพร้อม ลงพื้นที่
คนเลือกตั้งพร้อมพักพร้อมไหม
น่าจะพร้อมแน่นอนเพราะพรุ่งนี้พักใหญ่ๆเขาปราศัยใหญ่ที่สุด
เป็นวันสุดท้ายนะคะพรรคพลังประชารัฐเลือกใช้สนามกีฬาเทพหัสดิน
เป็นเวทีปราศัยใหญ่ค่ะ
ส่วนเรื่องของพลเอกประยุทธ์จันโอชาจะมาร่วมเวทีหรือเปล่า
นี่นะคะนายอุตมะสาวนายนบอกว่ามีเซอร์ไพรส์แน่นอน
ตั้งไว้สามอย่างแบบนี้อย่างแรกขึ้นเวทีประสัยเอง
สองมาร่วมงานเฉยสามวีดีโอคอลวิธีนี้คุ้นเหมือนกันนะคะ
แต่คุณอุตมะบอกว่าระบุทุกกิจกรรมพลเอกประยุทธ์ตัดสินใจเองทั้งนั้นนะคะ
นอกจากนี้คุณอุตมะยังยืนยันว่าหากพักไหนรวบรวมเสียงได้มากที่สุดเกินครึ่ง
จะได้สิทธิ์จัดตั้งรัฐบาลก่อนแต่หากทางพักได้เป็นอันดับที่สาม
แต่ถ้ารวบรวมเสียงได้มากกว่าก็จะเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่นั้น
อันนี้บอกว่าจะต้องรอดูการเจรจาระหว่างแต่ละพักก่อนนะคะ
ฟังเสียงหัวหน้าภักดิ์พลังประชารัฐหน่อยค่ะ
ไม่ใช่ ที่ผมเรียนแล้วไงว่าพรรคใดๆหรือกลุ่มพรรคไหนที่รวบรวมเสียงข้างมากนะครับ
อันนี้ยังบอกไม่ได้นะครับต้องรอ ผลหนึ่งสองพอผลแล้วมันจะมีการเจรจาหารือระหว่างพรรค
ต้องไปถึงตรงนั้นนะครับ วันนี้ถ้าพูดไปเนี่ยนี่แหละจะเข้าข่ายสร้างเงื่อนไขพูดไปก่อน
ไม่รู้แต่ว่าคือคุณอุตมะพูดอย่างนี้เลยเหรอ?
คุณผู้ชมแต่ว่าพรุ่งนี้เนี่ยเป็นการหาเสียงครั้งสุดท้ายเวทีใหญ่หลายพักนะ
พลังประชารัฐไปหาเสียงที่สนามกีฬาเทพหัสดินพักเพื่อไทยกับพักอนาคตใหม่
เขาอยู่นี่นะสนามกีฬาไทยญี่ปุ่นดินแดง อยู่ด้วยกันนะอยู่ใกล้ๆกันนะเสียงไม่ตีกันนะ ค่ะ